เที่ยงนี้คุณผู้ชมกับน้องก๊อฟน้องปุ้ยมีเมนูหรือยังครับ

แต่ผมต้องกราบขออภัยข่าวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้เพราะว่ามีคนเนี่ยเขาไปซื้อแหนมมากิน
แล้วก็ก่อนที่จะเปิดแกะห่อออกมากิน

ฮู้อยู่นะว่าการค้าขายมันก็ต้องมีการได้กำไรผ่องมันก็เสียผ่อง แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ยอมเสียผ่องเตอะเจ้ายอมขาดทุนผ่องเตอะบ่ต้องเอามาขายเด้อ โอ้โห แหนมเน่าเหรอ เออ

ผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิประบายความในใจนะครับ

แหนมมาจากตลาดแต่ไปเจอหนอนไต่อยู่นะฮะ

ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน

ซื้อแหนมห่อใบตองมาจากตลาด

นะครับจึงซื้อมาเก็บไว้กินเที่ยง

พ่อค้าแม่ค้าคืออยากเธอเรียกร้องให้ดูแลเรื่องความสะอาดหน่อย
ตรวจดูสินค้าหน่อยหรือว่าถ้ามันนานแล้วหรือว่ามันดูแล้ว
คือไอ้แหนมแบบนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันหมดอายุมีวันหมดอายุหรือเปล่า
แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยมันสภาพไม่สมบูรณ์แล้วก็อย่าเอามาขายลูกค้าเลยครับ